มุมมองของการได้รับซองเสมือนกับการได้รับเกียรติ
ไม่ใช่การรับซองเท่ากับการต้องจ่ายเงินไม่ใช่
รู้สึกว่าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าของเรา

ช่วงที่แบบเขาแต่งงานกันเยอะๆอะ

งานละพันสองพันเนี่ยหมดเลยนะเว้ยเงินเดือนอะ

เรื่องของเราเงินของเราอยู่ในกระเป๋าเรา
เราจะไปแคร์อะไรเขามาก
ครับผมชื่อเป้ครับตุลยวัฒน์ธเมธาพรครับ
ต้นกำเนิดของการใส่ซองมันคืออะไร

เราจะมีการงานบุญงานแต่งงานบวชงานศพอะไรก็แล้วแต่

เราจะเรียกเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีกัน

แล้วก็มาร่วมกันกินด้วยกันฉลองด้วยกันแสดงความยินดี

หรือบ้านนี้บวชแล้วนะหรือบ้านนี้มีงานศพนะ

ถ้าคนทั่วไปคิดว่าได้รับซองเท่ากับจ่ายไป

แต่สำหรับผมได้รับซองเท่ากับได้รับเกียรติ

แล้วรู้สึกว่าคนนี้มึงไม่น่าให้กูเลย

หรืองานบวชหรืองานศพเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย

ไม่ต้องมาคาดหวังว่าเราจะได้รับซองเท่าไหร่

ความเชื่อเนี่ยความเชื่อว่า
ซองแล้วรอเขาส่งซองกลับมา

เขาใส่ซองนะสิ่งแรกที่พ่อแม่ผมบอกเลยคืออะไรป่ะ
อย่าลืมจดชื่อหน้าซองนะแม่จะได้ใช้หนี้เขาถูก
ผมแค่อยากจะบอกน้องรุ่นใหม่ว่า

เราก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดที่เราไม่มีตังค์ไปใส่ซองเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างที่บอกว่าอยากให้ความเชื่อ
เรื่องการใช้หนี้มันหมดไปจากสังคมไทยได้ไหม
การใส่ซองอาจจะเป็นภาษีสังคมในรูปแบบหนึ่งนะครับ

วันนี้ถ้าเกิดเราเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ย

เพราะงานเขาแป๊บเดียวก็หมดแป๊บเดียวก็ลืม
วิธีการคำนวณเงินสำหรับการใส่ซองนะ

ปัจจัยที่หนึ่งคือดูที่ตัวเราก่อน
ถ้าเกิดวันนี้ตัวเราพร้อมที่จะช่วยเขา

แต่ถ้าเกิดวันนี้ตัวเราไม่พร้อมที่จะช่วยเขาเนี่ย
อะไรที่เราสามารถช่วยในงานเขาได้
อันนี้ผมว่าคนที่เป็นเพื่อนกันจริงนะ
เขาคงรู้สึกดีมากกว่าที่คุณจะต้องเอาเงินอื่น
กู้เงินมาใส่ซองให้เขามากกว่าอีก

คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้สนิทคุณมาก
ไม่ใส่ไม่ผิดเรื่องของเรา

ถ้าเรามีแล้วเรารู้สึกว่าเห็นสมควรเราก็จ่าย

ที่สามคือดูตามบริบทแล้วก็ลักษณะของตัวงาน
ถ้าเกิดทำบุญผมว่า ก็แล้วแต่เราศรัทธาในสิ่งที่ที่เราอยากจะทำ
มันคือสิทธิ์ของเราที่เราจะทำเท่าไหร่ก็ได้
แต่ถ้าเกิดทำบุญกับงานแต่งอะอะโอเคอาจจะใช่
อาจจะรู้สึกว่าเขาจัดงานเยอะนะเขาคงมีค่าใช้จ่ายเยอะ
งานศพถ้าเกิดดูแล้วโหคนนี้แบบ
พ่อเขาอาจจะเป็นเสาหลักของบ้าน

แต่ถ้าคุณขัดสนนะทั้งสามงานคือมึงเอาแรงไปช่วยเถอะ

เฮ้ยจริงๆนะอย่าอย่าหน้าบางเลยนะครับ

อย่างที่บอกว่าวันนี้คุณแต่งงานเพื่ออะไร
คุณไม่ได้ทำธุรกิจแต่งงานแล้วรวยนี่หว่า
อะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเออ

เพราะงั้นเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้เงินอย่างเดียวก็ได้
ให้เป็นของก็ได้ หรือให้เป็นความที่แบบแรงก็ได้
ให้คุณรู้สึกว่าเออเนี่ยคุณยังแบบ
เขาก็สำคัญกับคุณเช่นกันใช้ความสัมพันธ์เป็นหลัก
แล้วก็ความรู้สึกได้รับเกียรติก็รู้สึกดีใจกับเขาเป็นหลักดีกว่า
การที่มองเรื่องเงินเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้มากไป

ผมอยากให้งานแต่งหรืองานบวชหรืองานศพ
มันเป็นงานที่เราไปแสดงความดีใจกับเขา
หรือแสดงความเสียใจกับเขาดีกว่า
ช่วงที่แบบเขาแต่งงานกันเยอะๆอะ

เออสามงานห้างานอะบางทีแบบงานละพันสองพันเนี่ย

จริงแล้วเงินก้อนนี้มันสามารถแบ่งและจัดการก่อนได้

การเงินแบ่งเงินตรงนั้นไว้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
แล้วเกิดสมมติมันมีซองมาเราก็จะได้แบบไม่ไม่ลำบากใจมาก

ปลายเดือนนี้นะคะ จะมีงาน งาน

โอ้โห จริงเหรอเนี่ย ดีใจกับน้องด้วย